โอ้โหเทคโนโลยีการสื่อสารของบ้านเราก็พัฒนาไปไกลนะ
จากส่งจดหมายส่งข้อความตอนนี้ทุกอย่างสามารถสื่อสารได้อย่างรวดเร็ว
วันนี้วันสื่อสารแห่งชาติยังไงล่ะคะ
ก็ต้องนำเรื่องราวดีมาสื่อสารให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
สื่อสารกันหน่อยสื่อสารให้ตรงให้เข้าใจกัน
โดยเฉพาะเรื่องของสภาพอากาศตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องแม่นยำ
มาดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมพื้นที่ไหนที่ยังคงมีความเสี่ยงในการฝนตกหนัก
ฝนตกสะสมกันอยู่บ้างและสิ่งที่มันตามมาก็คือพวกน้ำท่วมฉับพลัน
หรือว่าน้ำป่าไหลหลากนั่นเองนะคะ
ตอนนี้เราจะเห็นว่ากลุ่มเมฆเนี่ยปกคลุมไปทางด้านอีสานตอนบนแล้วก็ด้านตะวันออกค่ะ
ขณะเดียวกันจะมีกลุ่มเมฆที่เกาะกันหนาทึบเป็นสีส้มสีแดงอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะคะ
คาดว่ามันจะมีกำลังแรงมากขึ้นสิ่งที่จะส่งผลกระทบต่อไทย
คือไม่ใช่พายุลูกนี้ตรงตรงค่ะแต่จะเป็นเรื่องของการดึงอารมณ์
จากทางด้านเมียนมาเนี่ยค่ะดึงไปตามแนวร่องของเส้นฝนนั่นเอง
ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงจะมีฝนตกมากขึ้นแล้วก็มีแนวโน้ม
และคาดการณ์กันว่ากลางเดือนสิงหาคมน่าจะมีฝนตกชุกในประเทศไทยเพิ่มขึ้นด้วย
พื้นที่ที่จะได้รับฝนนะคะดูแล้วก็จะเป็นด้านตะวันตกของประเทศ
รวมไปถึงทางตอนบนอย่างเช่นภาคเหนือภาคอีสาน
ขณะที่ด้านรับลมก็คือภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งอันดามัน
เตรียมรับมือให้ดีค่ะช่วงบ่ายบ่ายจะมีฝนลักษณะแนวตั้งนะคะ
คือไล่มาตั้งแต่จังหวัดพิศนุโลกลงมาถึงจังหวัดปราจีนบุรี
ส่วนคลื่นค่ะคลื่นฝั่งอันดามันจะสูงสามเมตรนะคะ
ชาวเรือก็งดออกเรือในระยะนี้ไปก่อนสำหรับเรือเล็กนะคะ
ฝนที่ตกลงมาแบบนี้ทำให้สถานการณ์น้ำในแม่น้ำโขงเพิ่มสูงขึ้น
ไปดูกันหน่อยไหมคะว่าน้ำในแม่น้ำโขงเนี่ยเยอะขนาดไหน
แล้วส่งผลอย่างไรต่อชาวบ้านกันบ้าง
ตอนนี้ระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ
เฉลี่ยวันละ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร
ที่จังหวัดนครพนมวัดได้อยู่ที่ประมาณแปดเมตรค่ะ
เหลืออีกเพียงแค่สี่เมตรนั้นจะล้นตลิ่งแล้ว
เพราะฉะนั้นทางจังหวัดก็เลยประกาศเตือนภัยในพื้นที่เสี่ยงสี่อำเภอที่ติดกับแม่น้ำโขง
คืออำเภอบ้านแพงอำเภอท่าอุเทนอำเภอเมืองและอำเภอธาตุพนม

เฝ้าระวังน้ำโขงล้นตลิ่งและน้ำท่วมฉับพลันในช่วงนี้ค่ะ
พูดถึงสถานการณ์โควิดกันบ้างค่ะ
กระทบกับวิถีชีวิตของประชาชนหลายคน

บอกว่าตอนนี้ลูกค้าจะมายืนกินหน้าร้านไม่ได้

ทำให้ยอดขายที่เคยมีมากมายก็ลดหวบลงไปครึ่งต่อครึ่ง
แม้ว่าจะขยันขายกันตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็น
แต่ก็ขายได้ไม่เกินวันละ สองพัน บาท
จากยอดขายที่เคยขายได้เกือบวันละครึ่งหมื่น
แบบนี้ก็จะต้องปรับตัวอดทนกันไปนะคะ
หาช่องทางอื่นในการค้าขายกันต่อไป

สำคัญคือทำให้ใจแข็งแรงกายแข็งแรงเอาไว้ก่อนนะคะ
ส่วนเรื่องของสภาพอากาศและการสื่อสารเนี่ยต้องพูดให้ตรงกันนะคะ
อย่าสร้างข่าวที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดหรือบิดเบือนค่ะ
มาช่วยกันสร้างสรรค์สื่อดีนะคะให้กับประเทศไทยของเรา
ไหนดิฉันมาถึงที่นี่แล้วดิฉันก็ขอเช็คเรื่องของวัคซีนหน่อยแล้วกัน
สับสนเหลือเกินไม่รู้อะไรยังไง
เช็คให้ดีก่อนจะแชร์นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ